มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวบ้างดีกว่า

เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขามีของฝากหลายอย่างที่น่าสนใจ
โดยเฉพาะของฝากที่ขึ้นชื่อของเขาเลยก็คือตุ๊กตาแม่ลูกดกนะคะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ
ของฝากขึ้นชื่อของรัสเซียมีมานานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
ความพิเศษของตุ๊กตาแม่ลูกดกหนึ่งชุด
จะประกอบด้วยตุ๊กตาไม้หลายตัวเรียงซ้อนกันอยู่

หน้าตาของตุ๊กตาแม่ลูกดกในปัจจุบัน
จะเป็นทั้งรูปเทพธิดานางฟ้าคนดังและสัตว์ต่าง
แตกต่างจากของเดิมที่เป็นรูปของหญิงชาวนา
แต่งกายแบบดั้งเดิมมีผ้าคลุมศีรษะ
ซึ่งมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หกสิบ บาทขึ้นไป
ไข่สีสันสดใสที่ถูกประดับตกแต่งหรูหรา

เป็นที่นิยมของชนชั้นสูงในรัสเซีย
มักมอบไข่อัญมณีให้เป็นของขวัญสำหรับเทศกาลอิสเตอร์
ความพิเศษของไข่ฟาเบเช่อยู่ที่เซอร์ไพรส์จิ๋วภายในไข่
ที่ถูกออกแบบเป็นรูปต่างเพื่อให้สื่อความหมายตรงไปถึงผู้รับ
โดยปัจจุบันภายในไข่ถูกดีไซน์เป็นรูปแบบต่าง
ทั้งนาฬิกา รูปปั้นสถานที่ และไข่มุกสวยๆแบบนี้
ซึ่งมีราคาเริ่มต้นไปตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึง หนึ่งแสน บาท

ก็เป็นอีกหนึ่งของฝากขึ้นชื่อที่ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยเช่นกัน
รัสเซียจะมีอากาศหนาวเย็นถึงห้าเดือน
แต่ก็สามารถปลูกโกโก้และผลิตช็อกโกแลตเป็นของตัวเอง
ในรสชาติที่แตกต่างจากที่อื่น
แพ็คเกจก็ยังทำออกมาในสไตล์รัสเซียให้เห็นถึงสถานที่ผลิต
และบรรยากาศของรัสเซียแบบดั้งเดิม
ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงค่ะประมาณ หนึ่งร้อย บาท
ปิดท้ายด้วยของฝากที่แม้แต่คุณเองก็ต้องได้ลิ้มลอง

นั่นก็คือไข่ปลาสเตอร์เจียนหรือไข่ปลาคาเวีย
ซึ่งมีถิ่นกำเนิดมีเฉพาะอยู่ทางซีกโลกเหนือ
พบเจอมากที่สุดในทะเลแคสเปียน
ซึ่งเป็นฝั่งหนึ่งของดินแดนรัสเซีย
ปลาสเตอร์เจียนได้ชื่อว่าเป็นปลาดึกดำบัน

และต้องใช้ผู้มีฝีมือเท่านั้นในการแร่
ส่วนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทสำหรับ สิบ กรัม ทิตาภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน